มาเที่ยวสะพานปลาค่ะมาถึงที่นี่แล้วก็ต้องซื้ออาหารทะเลสด
ช่วงนี้ฮิตเหลือเกินหอยกระจงโดงสักสามโลนะพี่นะ
คัดตัวใหญ่ไซส์เบิ้มมาให้นะจ๊ะขอบคุณมากจ้ะเดี๋ยวมารับนะคะ
รุนสวัสดิ์ค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวมารายงานสภาพอากาศ
ทราบก่อนออกไปทำงานกันแล้วนะคะสภาพอากาศในช่วง สองสาม วันนี้ยาว
จนไปถึงสุดสัปดาห์ต้องบอกได้เลยนะคะว่าไม่มีอะไรน่ากังวลใจนะคะ
เพราะว่าช่วงเช้าเช้าอากาศก็เย็นสบายดีสายสายมากลางวันผ่านมาแล้วก็แดดดี
สำหรับใครที่อยากจะเดินทางอยากจะทำกิจกรรมต่าง
หรือว่าทำงานบ้านก็สามารถทำได้สบายสบายเลยนะคะตรวจสอบข้อมูลกันจากแผนที่อากาศภาพถ่าย
เทียมกรมอุตุนิยมวิทยานะคะช่วงนี้สภาพอากาศเป็นใจ
ใครอยากไปเที่ยวทะเลขึ้นเหนือร่องใต้ได้สบายเลยนะคะแต่ก็จะเตือนกันเอาไว้ล่วงหน้านะคะ
คุณผู้ชมว่าเดี๋ยวจะมีฝนตกลงมาเนื่องจากว่าณเวลานี้มีหย่อมความร้อน
รูปตัวแอลเนี่ยนะคะปกคลุมตอนกลางของประเทศค่ะ
แต่ว่าสัปดาห์หน้าลมหนาวจะแผ่ลงมาลมใต้ก็จะพัดขึ้นไป
ปะทะกันก็เกิดเป็นฝนนั่นเองนะคะส่วนโมเดลนี้แสดงให้เห็นถึงอุณหภูมิค่ะ
ดูกันหน่อยแล้วกันว่าอุณหภูมิเนี่ยจะขึ้นไปถึงเท่าไหร่นะคะ
เช้านะคะช่วงประมาณสักหกเจ็ดโมงเช้า
ยอดดอยยอดภูหรือว่าบริเวณที่เป็นพื้นที่สูงเนี่ย
อุณหภูมิยังต่ำอยู่อากาศก็เย็นยอดดอยยอดภูบางพื้นที่หนาวถึงหนาวจัด
แต่ถ้าหากว่าสายมาแล้วหลังสิบโมงจนไปถึงบ่ายสามเป็นช่วงสะสมความร้อนนะคะ
อุณหภูมิเพิ่มสูงขึ้นนะคะสามสิบห้าองศาเซลเซียสในบางพื้นที่
สังเกตจากสีแดงเข้มแบบนี้ก็เตรียมพกร่มเตรียมทากันแดดเอาไว้เลย

ส่วนฝนค่ะโมเดลนี้จะจำลองให้เห็นว่ามีพื้นที่ไหนที่จะมีฝนบ้าง
ดูดูแล้วโอ้โหโปร่งโล่งเลยทีเดียวนะคะแทบจะไม่มีฝนมากวนใจ
อาจจะมีภาคใต้เล็กน้อยเบาตามธรรมดาตามปกตินั่นเอง
ยิ่งคลื่นยิ่งโล่งโปร่งสบายท่องเที่ยว
หรือว่าออกเรือหาปลากันได้ชิวเลยนะคะคุณผู้ชม
แต่พูดถึงการออกเรือหาปลาเนี่ยนะคะนึกถึงที่นครศรีธรรมราช
ไปดูที่แพร่ปูแห่งนี้กันหน่อยดีกว่านี่ค่ะตอนนี้เขาขายดีมากเลยนะคะ
ที่ว่าขายดีก็คืออะไรคะหอยกระโจงโดงค่ะ
ไปสำรวจที่แพร่ปูซันมาอำเภอหัวไซค่ะที่นี่เขารับซื้อหอยกระจงโดง
เจ้าของแพร่บอกว่าตั้งแต่รับซื้อหอยมาเป็นสิบสิบปีเนี่ย
ยังไม่เคยเจอมุกเมโลเลยสักครั้งเดียวนะแต่ถึงจะไม่เจอไข่มุกเนี่ย
ก็มีโอกาสหยิบเงินแสนเหมือนกันเพราะตอนนี้เปลือกหอยกระโจงโดง
ก็มีมูลค่านะคะเพราะว่าถ้าเป็นเปลือกหอยที่มีลักษณะ
หมุนบิดเกลียวไปทางซ้ายเนี่ยจะถือว่าหายาก
เพราะปกติมันจะหมุนไปทางขวานั่นจึงเป็นสิ่งที่นักบรรดาบรรดานักสะสมต้องการ
หาซื้อกันราคาหลักแสนบาทกันเลยทีเดียวนะคะก็ลองไปดูนะคะคุณผู้ชม
ส่วนในระยะนี้ค่ะก็คงต้องเน้นย้ำว่าไม่ควรเผาต่อสั่งข้าวนะคะ
เพราะว่าที่จังหวัดนครราชศรีมามีเกษตรกรลักลอบเผาต่อสั่งข้าวแล้วเจอลมแรงค่ะ
เปลวเพลิงลุกลามไหม้สวนยูคาลิปตัสกินพื้นที่กว้างหลายสิบไร่
ชาวบ้านต้องช่วยกันดับไฟจ้าละวันแล้วค่ะใช้เวลาเป็นชั่วโมงชั่วโมงเลยค่ะ
กว่าจะควบคุมเอาไว้ได้ก็เหนื่อยกันไปทั้งนั้นเลยนะคะก็เตือนกันแบบนี้แหละค่ะ
สภาพอากาศมีลมแรงนะคะแล้วก็มีปัจจัยที่เอื้อทำให้เกิดเรื่องของไฟกันด้วย
ระมัดระวังกันค่ะส่วนใครวางแผนจะไปท่องเที่ยว
ทั้งภาคใต้ภาคตะวันออกในช่วงศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้ก็ถือว่าเหมาะสมนะคะ
ช่วงสภาพอากาศดีก่อนที่สัปดาห์หน้า
เตรียมร่มเตรียมอาคารบ้านเรือนให้แข็งแรงกันเลยค่ะ
ดิฉันสั่งหอยเอาไว้แล้วไปรับไปซื้อก่อนนะคะ
เดี๋ยวมันจะหมดคุณผู้ชมขายดีมากสวัสดีค่ะ
ได้ไหมคะพี่เอาตัวนี้เลยค่ะตัวใหญ่เนี่ยค่ะ
หอยกระจงโดงเผลอเจอมุกเมโลด้วยซ้ำไป